แต่ว่าครอบครัวนี้เนี่ยมีน้องปีใหม่แค่คนเดียว
นั่นก็คือครอบครัวของคุณแอฟทักษะออนแล้วก็คุณสงกรานนะคะ
สำหรับใครที่กำลังคิดถึงผลงานด้านการแสดงของคุณแอฟ

ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยน้องปีใหม่จะเข้าไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาใครปิดปากลูกเอ้ย
แต่ว่าสงสัยว่างานนี้นะคะแฟนอาจจะต้องรอกันไปยาว

แอฟเขาประกาศชัดว่าแม้ลูกสาวตัวน้อยเนี่ยจะเริ่มเข้าเรียนแล้ว
แต่เวลาทั้งหมดก็ยังคงทุ่มเทให้กับลูกสาวเหมือนเดิมค่ะคุณ
ส่วนงานในวงการบันเทิงก็คงมีให้เห็นอยู่บ้างประปรายนะคะ
แต่ว่างานละครเนี่ยขอพับโครงการไปเลยแบบยาวจ้ะ

วันนี้ก็เพิ่งไปโรงเรียนมาวันที่สามค่ะ
ตอนนี้ยังได้เข้าไปดูอยู่ไงคะก็เลยยังโอเคอยู่ค่ะ

เพราะว่าแม่จะไม่ว่างแน่ตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงเที่ยง

ก็ก็ต่อไปนี้ก็เท่ากับลูกจะเอาเวลาช่วงนี้ไปเลย โรงเรียน

แต่จริงแล้วแอฟว่ามันแบบล็อกไปเลยนะ

ณตอนนี้ค่ะณตอนนี้ถ้างานระยะยาวก็พักก่อนค่ะ
แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ค่ะงานอีเวนต์อะไรก็จัดเวลาได้ก็ทำค่ะ